เคยได้ยินมาว่าการพัฒนาประเทศ
ด้วยการลงทุนเกี่ยวกับการศึกษาให้กับประชาชน
เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ
เพราะฉะนั้นขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะ
จะยังคงอยู่ที่เรื่องของรัฐธรรมนูลร่างแรก
โดยเฉพาะเรื่องของการปฏิรูปการศึกษานะคะ

ครับขอบคุณครับคุณดาวคุณกอล์ฟครับ

ใช่แล้วครับเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของคนเนี่ย
จะเป็นเรื่องใหญ่ของทุกประเทศ
เพราะว่าถ้าเราศักยภาพของคนของเราสู้เขาไม่ได้
ต่อให้พัฒนาด้านอื่นไปแค่ไหนสุดท้ายขึ้นมาสู้เขาไม่ได้
เรื่องการปฏิรูปการศึกษา ที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ
เมื่อตั้งแต่ปีสี่ห้าเป็นต้นมานี่พูดกันมากเลยเรื่องการปฏิรูปการศึกษา
ด้วยเหตุผลที่ว่า เราถดถอยลงไปมาก
แล้วมาระยะหลังๆมีคนเอาไปเปรียบกับประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนด้วยกัน
ไม่รู้เขาจัดกันยังไง เราไปอยู่อันดับที่แปดฮะ สิบประเทศเนี่ย
การจัดการศึกษาขีดความสามารถทางการศึกษาผลของการวัดผลทางการศึกษา
เราไปอยู่อันดับแปด มีคนบอกว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย
ถ้าไม่ทำอะไร ให้จริงจังสักอย่างหนึ่งจองอันดับสิบไว้ได้เลย
ก็แปลว่าไปอยู่ที่โหล มันก็น่าอายเขานะครับ
เรื่องของการปฏิรูปการศึกษาจึงเป็นประเด็นสำคัญ
ในสิบกว่าปีที่ผ่านมาพูดกันเป็นระยะระยะ
ย้อนกลับไปดู ในสมาชิกปฏิรูปแห่งชาติสปช.
ก็มีคณะ กรรมาธิการว่าด้วยการปฏิรูปการศึกษา ขึ้นมาชุดหนึ่ง
ต่อเนื่องมาจนถึงสปท คณะกรรมการปฏิรูปและขับเคลื่อนประเทศเนี่ย
ก็มีคณะกรรมธิการว่าด้วยเรื่องการศึกษา
เขากำลังเสนอประเด็นอยู่ว่า
ถ้าจะให้การปฏิรูปการศึกษาได้มักได้ผลจริงจังนั้นเนี่ย
ใครควรจะต้องทำอะไรยังไง
ใครควรจะต้องทำอะไรยังไง
เพราะเรื่องของการศึกษาไม่ใช่เรื่องของกระทรวงศึกษาธิการอย่างเดียว
มีคนบอกว่าผลการวิจัยออกมาแล้วครับ
เด็กตั้งแต่อยู่ในท้องจนกว่าไปถึงสามขวบที่จะไปเข้าอนุบาลเนี่ย
ผลการศึกษาเปรียบเทียบชัดเลยว่าเด็กที่ได้รับการดูแลอย่างดี
จะได้เปรียบ และก็เดินไปสู่เป้าหมายทางการศึกษาดีกว่าเด็กที่ไม่ได้รับการดูแล
เด็กที่มาจากครอบครัวที่ลำบากครอบครัวมีปัญหา
ฉะนั้นเขาถึงมีคำพูดว่า แค่ข้าวอนุบาลก็สายไปแล้ว
ก็แปลว่าเด็กเข้าอนุบาลตอนสามขวบสายไปแล้วครับ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเด็กอยู่กับพ่อแม่ เด็กอยู่กับครอบครัว
สถานะ ของครอบครัวก็ต่างกันการดูแลเด็กก็ต่างกัน
เขาบอกนี่เป็นผลการวิจัยที่เถียงไม่ได้เลย
ปัญหาก็คือถ้าเป็นอย่างนี้อ้าว แล้วจะมาให้กระทรวงศึกษารับผิดชอบเรื่องการศึกษาอย่างเดียวได้ยังไง
กระทรวงสาธารณสุขล่ะ กระทรวงพัฒนาสังคมล่ะ
กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของมนุษย์ทั้งหลายนี่ล่ะ
อาจจะต้องคิดกันไหม ก็พูดกันไปพูดกันมา
จนกระทั่งกลายเป็นเรื่องว่า หลายกระทรวงต้องเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาของชาติ
แต่ก่อนเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องปัญหาการศึกษาเราพูดกันสองเรื่องครับ
หนึ่งเรื่องงบประมาณที่ใส่ลงไปในการศึกษา
สองเรื่องบุคลากรทางการศึกษาคือครู
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไปดูเถอะครับ
ตัวเลขงบประมาณที่ใส่ลงไปในการศึกษานั้นเนี่ย สูงครับ
ไม่สามารถจะพูดได้แล้วว่างบประมาณเกี่ยวกับการศึกษามีน้อย
กระทรวงศึกษาธิการเองได้รบงบประมาณสูงขึ้นมากในช่วงหลังๆ
สองเรื่องบุคลากรทางการศึกษาเรื่องครู
แต่ก่อนเราบ่นกันว่า ถ้าครูไม่มีความพร้อม
ครูไม่มีศักยภาพ ไม่มีทางที่จะสอนเด็กออกมาให้มีคุณภาพได้
ฉะนั้นในช่วงหลายปีหลังเนี่ย ประเทศไทยได้ทุ่มเทงบประมาณลงไป
ในการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาโดยเฉพาะครูนี่มากเลยนะครับ
ไม่น่าเชื่อว่าเดี๋ยวนี้ครูมีเงินเดือนมีรายได้ มีสวัสดิการสูง
เขาบอกว่าสูงเป็นอันดับต้นของโลกด้วย ครูไทยนี่แหละครับ
ในที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ทีแรกผมคิดว่าเขาพูดเล่น แต่เขาพูดจริงครับ
เขาบอกว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยหลายคนลาออกจากอาจารย์ไปเป็นครูครับ
เพราะว่าครูมีรายได้ดีกว่า ครูมีสวัสดิการอะไรต่ออะไรได้รับการดูแลดีกว่า
เพราะประเทศไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเอาใจครู
อยากให้คนเก่งคนดีเข้ามาเป็นครูกันเยอะ
อยากให้คนเก่งคนมีความสามารถสอบเข้ามาอยู่มาเป็นครูในอันดับต้น
ฉะนั้นก็เอาเรื่องรายได้มาเป็นแรงจูงใจซึ่งก็ได้ผลนะครับ
ระยะหลังเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคนจะมาเป็นครูเนี่ยน้อยไปสอบอย่างอื่นก่อน
โน่นสอบนี่สอบนั่นไม่ได้แล้วก็มาสอบเป็นครู
แต่ช่วงหลังไม่ใช่แล้วนะครับ ครูมีรายได้สูงขึ้น ครูมีสวัสดิการดีขึ้น
ก็แปลว่างบประมาณที่เราใส่ลงไปใน บุคลากรด้านการศึกษานั้นเนี่ยไม่น้อยแล้ว
ตัวเลขที่ผมบอกเมื่อกี้ครับว่าไปเปรียบเทียบเงินเดือนของคนเป็นครู
เอามาเลยทั้งโลก เราก็ไม่แพ้ใครนี่ข้อมูลอย่างนี้นะครับ
ไปเปรียบเทียบงบประมาณที่ใส่ลงไปในการศึกษาอ้าวเราก็ไม่แพ้ใคร
แต่ทำไม การวัดผลคุณภาพการศึกษาออกมา จึงมีปัญหา
นี่คือเรื่องที่ คณะกรรมาธิการที่ว่าด้วยการปฏิรูปการศึกษากำลังคิดกันอยู่
โจทย์มันอยู่ตรงไหน ตีโจทย์ถูกไหมขบโจทย์แตกหรือเปล่า
ถ้าเป็นอย่างนี้ใส่เงินลงไปแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันก็ไม่ได้ผล รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ก็เอาเรื่องการศึกษามาใส่ไว้ครับ
อยู่ในหมวดที่ว่าด้วยหน้าที่ของรัฐ อยู่ใน มาตราห้าสิบ

รัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาภาคบังคับที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง โดยไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่าย
รัฐต้องดำเนินการหรือจัดให้มีการศึกษาก่อนวัยเรียนที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง
นี่เรื่องการศึกษาก่อนวัยเรียนเนี่ยอยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับ
รัฐต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับการศึกษาตามความต้องการในระบบต่าง
รวมทั้งการศึกษาตลอดชีวิต
นี่มีเรื่องการศึกษาตลอดชีวิตเข้ามาด้วย
แล้วก็จัดให้มีการร่วมมือกันระหว่างรัฐ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเอกชนในการจัดการศึกษาทุกระดับ

ที่จะให้มีความร่วมมือกันระหว่างรัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเอกชนในการจัดศึกษาทุกระดับ
โดยรัฐมีหน้าที่ดำเนินการกำกับส่งเสริม
และสนับสนุนให้การจัดการศึกษาดังกล่าวมีคุณภาพ
ได้มาตรฐานสากลและดำเนินการให้ผู้ด้อยโอกาสได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่าย
ในการศึกษาตามความถนัดของตน ทั้งนี้ ตามกฎหมายว่าโดยการศึกษาแห่งชาติ
ซึ่งอย่างน้อยต้องมีบทบัญญัติเกี่ยวกับการจัดทำแผนการศึกษาแห่งชาติ
และการดำเนินการตรวจสอบการดำเนินการให้เป็นไปตามแผนการศึกษาแห่งชาติ
การศึกษาทั้งปวงต้องมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีวินัยภูมิใจในชาติ สามารถเชี่ยวชาญได้ตามความถนัดของตน
และมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวชุมชนสังคมและประเทศชาติ นี่เป็นมาตราที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ
แต่แน่นอนนะฮะรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายแม่บทเขียนกรอบเอาไว้ก่อนแล้วหลังจากนี้ไปจะต้องไปดูในรายละเอียดกฎหมายลูกว่า
ที่จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนอื่นๆเข้ามาร่วมด้วยเนี่ย อาจจะมีหน้าที่กันยังไงจะบังคับกันยังไง
ฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญครับ กระทรวงศึกษาธิการเองเขาก็พูดกันว่าถึงจุดหนึ่ง ก็ต้องเปลี่ยนบทบาท ทุกวันนี้กระทรวงศึกษาจัดดำเนินการสอนเอง
ประเมินเองวางแผนเอง ถามว่า สำนักงานคณะกรรมการศึกษาแห่งชาติที่เป็นคนวางแผนการศึกษา เขาก็บอกว่าก็อยู่ใต้ร่มของกระทรวงศึกษา ดูฟังดูดีชื่อโก้แต่จริงๆแล้ว การทำงานก็ไม่ได้ใหญ่มาก
ฉะนั้นทำยังไงที่จะแยกหน่วยวางแผนการศึกษาแยกออกมาต่างหากไม่ขึ้นอยู่กับกระทรวงศึกษากระทรวงศึกษามีหน้าที่จัดการศึกษาไปอ้าวมีอีกฝ่ายหนึ่งมาประเมินการศึกษาและมาประเมินกระทรวงศึกษาธิการด้วยว่าทำงานไปถึงไหนนี่เป็นเรื่องหลักๆที่กำลังคุยกันอยู่ ในคณะกรรมาธิการปฏิรูปการศึกษา
ของสปทมันจะไปถึงไหนยังไงหวังว่าสิบประเทศในอาเซียนเราไม่ไปอยู่อันดับสิบนะครับขอบคุณนะคุณก๊อฟคุณดาวครับ
ขอบคุณคุณสุภาพนะ คะสำหรับการวิเคราะห์เรื่องของการพัฒนาปฏิรูประบบการศึกษาของประเทศไทยซึ่งจะถูกบรรจุไว้นะคะในรัฐธรรมนูญร่าง แรก ครับครับ ครับ
หวังว่าเราจะไม่รั้งท้ายอาเซียนอย่างที่คุณสุภาพได้บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ